พอเห็นข่าวงูเนี่ย บางคนก็ขนลุกบางคนไม่ชอบงูไงครับ ครับ
แต่ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้บางคนไม่ชอบขนลุกจริง
ทำไมฮะตัวอะไรตัวอะไรฮะ ผมเดาออกพวกคางคกกบอะไร ตัวดิฉันเอง ตัวที่ดิฉันไม่ชอบเลย คุณผู้ชม
แต่คราวนี้ค่ะเขามีใส่เสื้อผ้าด้วย
เพราะว่าเจ้าของตัดกระโปรงให้เขานะคุณสืบสกุล

เป็นเจ้าหญิงกบไงเรามีเจ้าชายกบ

แล้วก็แบบใส่กระโปรงลายดอกแบบนี้ค่ะ
กระโปรงลายดอกแบบฟูฟ่องแล้วก็แบบติดโบด้วย
แล้วดูตาเขาจ้องสิคุณคุณไม่ได้ดู จะบอกว่า
จะบอกว่ารูปนี้คนแชร์ในเฟซบุ๊คเพียบจริง
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
อุทัยพี่สาวเนี่ยหัดเย็บชุดกระโปรง
แต่มือใหม่ไงยังไม่ลงตัวสักที

แล้วก็เป็นภาพที่กำลังใส่ชุดให้กับเจ้าอุทัยเนี่ยนะ

เฮ้ยมันได้เหรอ?
ได้เหรอ ก็น่ารักไปอีกแบบคุณคนเขารักสัตว์นะ

หน้าหนาวด้วยไงก็ต้องใส่ชุดให้เขาหน่อย

คนเขาแชร์กันเพียบเลยนะแบบเป็นหมื่นแชร์ค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก

ไม่แต่คางคกชื่ออุทัยก็ต้องเมืองไทยนั่นแหละ
คือเจ้าคังคกกระโปรงบานตัวนี้คุณนรินทิพย์ค่ะ
คุณนรินทิพย์จารุวัฒนประดิษฐ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอชอบเลี้ยงอะไรแปลกพวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้
อย่างกิ้งก่าเบียดดากอนแล้วก็เพาะพันธุ์ขายด้วยนะ
ปีที่แล้วเนี่ยเธอก็เอากิ้งก่ามาผึ่งแดดหน้าบ้านมาให้อาหาร
แล้วจุดเริ่มต้นที่อุทัยมาเนี่ยมาได้ยังไงรู้ไหม
คือตอนที่เอากิ้งก่าเธอมาผึงแดดให้อาหาร
ปรากฏว่ามีคังคกกระโดดออกมาเต็มไปหมดหลายตัวเลย อ่าฮะ
มาเห็นว่าเออป้อนอาหารให้กิ้งก่าเธอก็เลยอยากแบ่งปัน
เดี๋ยวคุณดูรูปนี้สิเจ้าของเขารูปหัวเจ้าอุทัย

คือเจ้าของนี้เขาก็เลยโยนพวกหนอนนกให้กิน

พอนานไปนะไม่ใช่แค่มาตัวเดียวค่ะ
มาอีกเพียบเลยเขาไปชวนเพื่อนมา
เขาก็เลยตั้งชื่อคือมันมากันสามตัว
ก็ตั้งชื่อว่ามีทองเพราะว่าตัวเขาจะออกสีแบบเหลืองหน่อย

เพราะว่าเวลาจับตัวมันเนี่ยมันก็จะส่งเสียงแบบแอบอย่างนี้เหรอ?

ส่วนเจ้าอุทัยเนี่ยเดิมเขาไม่ได้ชื่ออุทัยนะจ๊ะ
เขาชื่อจุดเพราะว่าที่หลังมีจุดสีส้ม
แล้วพอช่วงแบบหน้าฝนช่วงแบบเดือนกุมภาเดือนกรกฎาอะไรพวกนี้
เธอไม่ค่อยเอากิ้งก่าไปนอกบ้านแล้วไง
ก็เลยไม่ได้เจอกับทั้งสามตัวนี้
แต่พอหน้าหนาวปั๊บเนี่ย
โกเดนที่เธอเลี้ยงไว้เนี่ยชอบมาเล่นกับคางคก

บ้านนี้เนี่ยโอ้โหสัตว์ก็รักกันนะ
แต่ว่าคราวนี้คราวนี้เจ้าโกเดนเขาไปเล่น
ไม่รู้เล่นอีท่าไหนคือคงเล่นแรงไปหน่อย
แล้วเลยทำให้เจ้าเสียงใสมันตาย
ส่วนเจ้าทองที่บอกว่าลำตัวเหลืองเนี่ย

นี่คือผู้รอดเจ้าอุทัย

เรื่องเล่าเขายาวเหลือเกินบ้านนี้

ทำความสะอาดบ้านปรากฏว่า
มีคางคกกระโดดออกมาจากบริเวณกำแพงที่มันมีรอยแตก
จำได้เฮ้ยนี่มันอุทัยนี่จำได้เพราะอะไรรู้ไหม

แต่ตอนนั้นสภาพร่างกายผอมมากเลย

เออหลังจากนั้นค่ะก็เลยรีบเอาหนอนหนอนนกล่ะ
ให้อุทัยกินอุทัยก็เชื่องค่ะ

แล้วในกล่องนี้นะเจ้าของเธอจำลองให้เหมือนแบบเป็นธรรมชาติอะ

ก็เลยให้อุทัยเป็นหุ่นก่อนเป็นนางแบบกิติมศักดิ์ก่อน
แต่กิ้งก่ากับอุทัยที่เป็นคังคก

สัดส่วนเขาคนละอย่างกันเลยนะ
แล้วเธอย้ำด้วยบอกว่าเอาจริงอย่าดราม่านะจ๊ะ
คนจะบอกว่าเฮ้ยเป็นการรังแก่สัตว์หรือเปล่า
เอาผ้าอะไรเหมือนกับมามัดมาที่ตัวสัตว์

คือเสื้อผ้าใส่แค่ถ่ายรูปให้ดูน่ารัก
พอถ่ายเสร็จก็ถอดออกให้มันอยู่แบบธรรมชาติ

อุทัยบอกพี่ขาหนูกระโดดไม่ได้

โบเบอร์อะไรบนหัวนี่อีกนะคะ

ถามดิฉันดิฉันก็จะขนลุกอะไม่เอา

บอกว่าจับคางคกระวังเรื่องของยาง

เจ้าของเขาบอกเจ้าของเขาบอกแบบนี้ว่าจริงเลี้ยงเจ้าอุทัย

แล้วคางคกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำร้ายไม่ได้ไปทำร้ายเขาก่อน
เขาจะไม่ปล่อยไม่ขับพิษออกมา ในต่อมอะไรต่างๆ
เพราะว่าเวลาที่มันขับพิษมาแต่ละทีมันไม่ใช่ขับพิษแบบพร่ำเพื่อนะ
ต้องใช้พลังงานในตัวมันเยอะเหมือนกัน
แต่ยังไงก็ตามเจ้าของเขาบอกว่าทุกครั้งที่จับเนี่ยก็จะล้างมือทุกครั้ง
นะครับเป็นเรื่องราวในโลกโซเชียลนะฮะ